ผู้ชมครับเรื่องของเด็กอาชีวะเนี่ยที่โคราชนี่แม่ดุเหลือเกิน นะ ค่ะ
มีห้าคนเนี่ยไปลุมหนึ่ง ห้ารุมหนึ่งนะฮะเอาดูก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
หนูพอค่อยๆคุยกันลูก มึงกับบ้า เฮ้ยแยกนะแยกนะมึงแยกนะ เก่งมากนะ พอพอลูกพอพอพอพอแยกแยกแยกแยก โถ่
เงียบเถอะจริง ไม่เอาไม่เอาขอโทษขอโทษ

นี่ฮะชาวบ้านต้องมาช่วยกัน
ตำรวจนอกเครื่องแบบก็มาห้ารุมหนึ่งนะครับ
คือสรุปเนี่ยฝั่งห้าเนี่ยเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวะ
ชื่อดังแห่งหนึ่งที่โคราช
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงอนุสวรีเท้าสุรนาลีเลยนะฮะ

ชื่อว่านายนัทธพงศ์อายุยี่สิบห้าปี
คือไปมาเนี่ยเขาคือรุ่นพี่สถาบันเดียวกัน
แต่พวกนี้มันคิดว่าต่างสถาบัน

นี่ฮะคนเจ็บเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งอยู่แถวนี้นี่แหละ
อนุสวรีเท้าสุรนาลีนั่งดื่มกาแฟกับเพื่อน

ก็ขี่ผ่านวิทยาลัยของตัวเองเนี่ยนะ
ที่ตัวเองก็เป็นรุ่นพี่อยู่เคยเรียนอยู่เนี่ยนะฮะ

ขี่กลับมาถึงเนี่ยถูกพวกนี้ขี่จักรยานยนต์ตามประกบ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยก็เข้ามารุมเลยทำร้ายเลยฮะ
นี่ฮะเขาบอก บาดเจ็บหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะครับ
เขาก็มาประกบคู่ผมแล้วก็ถามผมว่าเฮ้ยมึงเรียนไหน
แล้วก็เกิดการแบบกระชากกันต่อยกันอย่างนี้ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยครับพี่
เขาก็จับจับปุ๊บแยกเอ้ยนายไปไปแยก
ครับเขาก็ปล่อยเขาก็ปล่อยคู่กรณีไปเฉยเลย
กุญแจรถผมก็หายเขาก็โยนทิ้งของผมก็พัง
ผมต้องยอมเหรอผมต้องผมต้องเป็นคนตามคดีเหรอ

เรียบร้อยเลยโดนเลยฮะห้ารุมหนึ่งนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราตามไปเจอหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้
ว่าชื่ออาร์ตก็แล้วกันนะนี่โทรศัพท์ไปคุยด้วยนะครับ
อาร์ตบอกว่าใช่พี่ผมก็ก่อเหตุจริง
ผมเพิ่งมารู้ว่าคนที่ผมไปรุมทำร้ายเนี่ย
เป็นรุ่นพี่สถาบันเดียวกับผม
วันเกิดเหตุเนี่ยสถาบันผมจัดงานสถาปนานะ
เวลาจัดงานแบบนี้ชอบมีอลิต่างสถาบันเนี่ย

ผมก็เห็นขี่จักรยานยนต์ผ่านมาผมก็นึกว่าเป็นคู่อริ

ก็เลยซัดเลยบอกอยากขอโทษเหลือเกิน

ดำเนินคดีเนี่ยผมไม่กลัวหรอกผมยอมรับผิด
แต่ตอนนี้พวกผมรู้สึกว่าแหม
ผมเนี่ยถูกสั่งสอนกันมาตลอดว่ารุ่นพี่กับรุ่นน้องต้องรักกัน
ใจผิดว่าผมมาคิดว่าเขาเรียนที่อื่นเพราะว่ามันเป็นวันวันนะครับผมพอเขา
พอพี่เมฆโทรมาหาผมผมก็โอ้โห คือผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องจะโดนกระทืบหรือเปล่าแต่ผมซีเรียสเรื่องแบบว่า เรื่องพี่รุ่นน้องมากกว่าผมอยากจะขอโทษเรื่องนี้มากกว่า ค่ะ
แต่สถาบันไหนก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้อยู่ดี
แล้วอาร์ตบอกผมไม่ซีเรียสแล้วนะเรื่องไปกระทืบคนเนี่ย
ผมซีเรียสเรื่องเป็นรุ่นพี่ในสถาบันเดียวกันโอ้โห

ต้องเรื่องกระทืบคนเนี่ยอาต้องซีเรียสที่สุด
อาร์ตอยู่อย่างนี้ไม่ได้อาร์ตจะอยู่ในโลกนี้ยังไง